รถกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วแล้วจะเลี้ยวไง

มันก็เลยหลุดโค้งเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้
ติดตามกันพร้อมกันในช่วง ตลอด พา แปด ตลอดพา แปด

มาแบบนี้เลยอย่างไวดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอ้นี่มันวินาทีชีวิตจริงนะ
คนที่นั่งอยู่แถวนั้นก็หลบไม่ทันนะสิ
ไม่มีใครตั้งเนื้อตั้งตัวทันหรอกครับ
กระจัดกระจายละเนละนาดบางคนล้มลงไปนิ่งกับพื้นเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะที่วันที่เก้ากรกฎาคมเวลาแปดโมงหกนาทีค่ะ
วงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ชัดเจนค่ะ
จุดที่นั่งตรงนี้คือกลุ่มของพี่วินจักรยานยนต์ค่ะ
เขานั่งเล่นกันอยู่บริเวณปากซอยนี่แหละ
สักพักมีกระบะสีขาวขับมาเลนกลางด้วยความเร็ว

แต่จังหวะนั้นเหมือนกับว่าไม่ได้ชะลอความเร็วอะ
พุ่งเข้ามาความเร็วทำให้มันหลุดโค้ง
แล้วก็ชนกลุ่มพี่ที่เขานั่งอยู่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านค้าปากซอย
เข้าหอพักบริษัทไพโอเนียถนนเทพรัฐบางนาตราด
กิโลเมตรที่สี่สิบเอ็ดช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพ
ตำบลบางวัวอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่มาถึงมีผู้บาดเจ็บสี่คนนะคะ

ตรวจสอบแล้วนะคะพบว่าคนขับคือนายศักดิ์ชัยลากศาล

แต่ว่ามีรถกระบะขับปาดหน้าทำให้เขาเสียหลักมาชนนะคะ
เดี๋ยวตำรวจจะนำตัวไปตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง

แล้วเดี๋ยวดำเนินคดีต่อไปเพราะว่าอย่างน้อยก็คือสร้างความเสียหาย

ภาพจากกล้องวงจรปิดว่าเอ๊ะไอ้ช่วงที่หักเข้ามานะ
ทำไมต้องมาได้เร็วแรงขนาดนั้น

ในเรื่องของการที่ใช้รถแล้วก็ใช้ถนนเนี่ยนะ
ต้องระวังให้มากเรื่องของการเปลี่ยนเลนส์
โดยเฉพาะยิ่งถ้าเปลี่ยนเลนกระทันหันอย่าทำ
โอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงมากครับ
มันเริ่มต้นจากที่คำถามแรกว่าตรงนี้สามารถทำแบบนี้ได้

ผมว่าผมเดาเอานะจากลูกศรจากพื้นที่ตรงนี้
นี่คือการแบบว่าเหมือนกับถอยยูเทิร์นมากลับรถตรงนี้
หรือไม่ก็คุณกำลังจะออกซ้ายแล้วผิด
ผิดยังไงมันไม่ใช่ทางที่จะออกซ้าย
เหมือนแท็กซี่คันนี้พยายามจะเบี่ยงออกขวา

คือมันจะมีทางแยกออกเลนขนาน

แต่ว่าเหมือนจะไม่ออกเลยหักหัวกลับ
เหมือนกับว่าเขาไปผิดแล้วไงก็เลยวนกลับมา

สุดท้ายพอหันหัวกลับมาจังหวะมันเหมือนกับว่า
มันจังหวะไม่ได้เพราะเส้นทางเขาไม่ได้บังคับให้ทำแบบนี้ไง
สุดท้ายไปเหมือนกับยึกยักยึกยักจะออกซ้ายจะออกขวา
รถเก่งที่มาทางด้านซ้ายเขาก็มาด้วยความเร็วระดับหนึ่ง

ส่วนภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ว่า

ก็เป็นหลักฐานชั้นดีว่าเออเรื่องราวมันเกิดจากอะไร
เรื่องของการไม่เคารพกฎจราจร
เพราะเท่าที่ดูเนี่ยแบบนี้ผิดเต็ม

แต่เท่าที่เห็นเนี่ยเส้นทางแบบนี้ลักษณะแบบนี้

แล้วถ้าพอมีคนทำลักษณะแบบนี้โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ
มันก็เป็นไปได้สูงมากเพราะคุณดูเอาแล้วกันมีตั้งกี่เลน

เขาต้องทำความเร็วอยู่แล้วไม่ว่าจะเลนไหนก็ตาม

แล้วจังหวะมันเกิดอุบัติเหตุมันเสี้ยววินาทีจริง
ว่ากันไปเรื่องของทางกฎหมายนะ
เกิดความเสียหายในลักษณะแบบนี้ต้องขอขอบคุณภาพนี้จาก
คุณผู้ชมยังอยู่ที่เรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนนะ
เขาบอกว่าเรื่องของสติกับดวงเนี่ยมันสำคัญที่สุด
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดูแล้วค่อยตัดสินกันนะ
คือสาวคนนี้เขาขับรถอยู่ที่ถนนที่จังหวัดอุบลราชธานี
บอกว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้

คุณดูดิคือเขาขับมาดีดีเลยนะ
และอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะดีนะเจ้าของคลิป

กล้องหน้ารถเนี่ยเขาบอกว่าเขายังมีสติ
เขาเลยเหยียบเบรกหยุดเอาไว้ได้ทัน
เหตุเกิดบนถนนในอำเภอตรการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
รถบรรทุกพ่วงเห็นไหมวิ่งเลนซ้ายมาเหมือนปกติ
แล้วอยู่ดีๆก็ชิดซ้ายเหมือนจะจอด
เธอก็เลยอะเบี่ยงเลนหลบมาขับเลนขวาแทน
แต่ไม่กี่วินาทีรถพ่วงหักมาทางขวาเกือบสุด
เกือบพุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปเลยอะ
คือเธอก็เลยเหยียบเบรกอย่างแรง
จนเขาบอกว่าหักพวงมาลัยแบบหัก โอ้โหเบียด
เออเนี่ยคือเนี่ยเธอก็เห็นไหม
ทั้งเบรกทั้งแบบสุดใจอะ
แต่คุณดูรถพ่วงเนี่ยมันจะข้ามเกาะกลางอยู่แล้ว
ไม่รู้อยู่ดีพุ่งออกมาทำไมนี่นะคะ
ต้องบอกว่า อาจจะเป็นเพราะว่ามันเสียสมดุลหรือเปล่าน้องใบตอง
คือตอนแรกเขาแอบซ้ายแล้วเหมือนจะจอด
คุณดูนะเห็นไหมแอบซ้ายเหมือนจะจอด
ทีนี้พอเหมือนจะแอบซ้ายจอดรถคันนี้เขาก็เลยออกขวา
แต่เนี่ยลักษณะของของรถบรรทุกอะ
คล้ายกับแอบซ้ายแล้วหักหัวขวาเหมือนกับรถอะ
แต่ไม่รู้ว่าเขาทำแบบนั้นทำไมแล้วมันเสียสมดุล
คือมันเสียสมดุลตรงที่ว่าจังหวะที่เขาหักขวา
แล้วรถพ่วงข้างหลังมันกระชากเห็นไหม
มันสะบัดเนี่ยเห็นไหมนี่แต่เขาแอบซ้ายไปแล้วไงทุกคนก็คิดว่าจะจอด
ก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
เรื่องของสติเนาะสำหรับเจ้าของคลิปเขาก็ฝากเอาไว้ว่า
ต้องบอกว่าดีมากที่เขายังมีสติตลอดทางในการขับรถ จริง

สำหรับคนขับรถพ่วงเนาะ พลาดไม่ได้เลยนะ